มีเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะที่บ้านหลังหนึ่งนะคะที่อำเภอเมืองนนทบุรีคือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาไม่ค่อยได้อยู่บ้าน นานๆกลับมาที แล้วก็จังหวะที่กลับมาบ้านเนี่ยพอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บโอ้โหตกใจบ้านเหมือนถูกรื้อค้น ข้าวของกระจัดกระจายก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นคนร้าย แอบเข้ามาในบ้านแน่ๆเลยครับ อืมครับ อืม ก็เลยลองเข้าไปดูในบ้านปรากฏว่าเจอคนร้าย

พบนายสหรัฐปุณรัตน์กุลอายุห้าสิบหกปีและนายทรงวุฒิปุณรัตน์กุลอายุยี่สิบสามปีสองคนนี้เป็นพ่อลูกกันนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ที่บริเวณบันไดชั้นล่างพบคนร้ายค่ะนอนเสียชีวิตอยู่เป็นผู้ชายนะคะ นายทรงวุฒิลูกชายบอกว่าปกติครอบครัวจะอยู่ที่จังหวัดสระบุรีบ้านหลังนี้เอาไว้พักเฉพาะเวลาที่เข้ากรุงเทพก็จะอยู่กับน้องสาวเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เพื่อเรียนปริญญาโทวันเกิดเหตุ

รีบคว้ามีดคนร้ายตื่นก็เลยต่อสู้กัน จนคนร้ายเนี่ยถูกเหวี่ยงตกลงมาที่ชั้นล่างนายทรงวุฒิตามลงมาเพราะคิดว่าจะเข้าไปเอาอาวุธในครัว หลังจากนั้นใช้แขนล็อกคอคนร้ายเอาไว้จนคนร้ายนิ่งไป ตลอดเวลาที่เกิดเหตุนายทรงวุฒิบอกว่าเปิดโทรศัพท์ทิ้งเอาไว้ตลอดค่ะเพื่อให้พ่อได้ยินว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในบ้านนะคะแล้วก็พ่อก็
แต่พอแต่ผม เอะใจ แต่สิ่งของใน บ้านที่มันไม่น่าจะ มีก็เลยเขาเตะ สิ่งของใน บ้าน อ่าครับครับแล้วไง
ให้มันรู้ว่าเรียบร้อยว่ามันจะไม่ได้ออกไปง่ายๆ
แล้วผมก็เดินไปข้างบนว่ามันต้องอยู่ข้างบนบิดลูกบิดดูแล้วว่ามันอยู่ข้างล่าง พอ อืม
เปิดประตูเข้าไปก็มันหลับอยู่ เราก็สู้กับมันเลย เพื่อไม่ให้มันตั้งตัว ครับ
แต่ว่าระหว่างนั้นผมสังเกตว่าบนห้องเนี่ยมีอาวุธที่มันวางไว้บนเตียงอยู่ด้วย

มีดอิโต้ครับ แต่ว่าผมชิงหยิบก่อน

ผมก็เฟี่ยงมันลงมาจากบันไดเนี่ยครับ อ๋อเหวี่ยง

บ้านข้างหน้าถูกล็อกไว้ด้วยผม

แล้วพอมันจะวิ่งไปหลังบ้าน

ประตูหลังบ้านเนี่ยมันฝืด อ๋อ

อืมตำรวจก็ตรวจสอบที่ตัวของคนร้ายก็ไม่มีเอกสารไม่มีหลักฐานบอกว่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ
แต่มีโทรศัพท์มือถือของคนร้ายตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ตำรวจก็ยึดเอาไว้เพื่อตรวจสอบ
แล้วต่อมามีคนโทรเข้ามา

มีคนโทรเข้ามาที่โทรศัพท์ของคนร้ายชื่อว่าในเปียก

เปี๊ยกก็เลยบอกว่ารู้แค่ชื่อเล่นของคนร้ายชื่อว่าหลอด
เป็นคนจังหวัดศรีสะเกดมีภรรยาชื่อฝน
อยู่แถวคลองหลอดและสนามหลวง

มีอาชีพเก็บของเก่าขาย
หลังจากนั้นเนี่ยเปี๊ยกวางสายไปเลย
พอตำรวจโทรกลับไปอีกทีติดต่อไม่ได้แล้วนะคะ
ก็ส่งมอบศพให้อาสากู้ภัยนำส่งสถาบันนิติเวช
เพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ